ก็เตือนภัยค่ะมิจฉาชีพค่ะอยากให้คุณผู้ชมได้ดูภาพแล้วก็ดูลักษณะการก่อเหตุนะคะ
สังเกตผู้หญิงที่ใส่หมวกแก๊ปสีดำใส่เสื้อแดงแล้วก็มีแจ็คเก็ตทับ
ครับ สังเกตผู้หญิงคนนี้นะคะใส่หมวกแก๊ปสีดำเห็นไหมคะ
ใส่เสื้อแดงแดงแล้วมีแจ็คเก็ตที่เอามือจับหัวค่ะ อืม
เดี๋ยวดูพฤติกรรมเขานะคะ ว่าเขาก่อเหตุตอนแรกทำเป็นหันซ้ายหันขวา ครับ
รอจังหวะคนเผลอแล้วก็จะไปยืนด้านหลังผู้หญิงที่เขากำลังเลือกซื้อเสื้อผ้าอยู่เนาะ
แล้วล้วงกระเป๋าแล้วเดินหนีไปแบบนี้ค่ะ เร็วมากเลย

จังหวะล้วงนี่มันตอนไหนคือไวมากแล้วก็ทำเนียนมากอะค่ะ
เขาบอกว่าป้าผมไปซื้อเสื้อผ้าแถวประตูน้ำ
แล้วโดนแบบนี้เอาเงินในกระเป๋าไปพันกว่าบาท
เกือบสองพันนะคะสี่ธันวาคมสิบโมงกว่า
ใครเห็นที่ไหนแจ้งเบาะแสหน่อยนะคะ
แต่เหมือนเขาก็พยายามจะปิดบังใบหน้านะใส่หมวก
ใส่หน้ากากอนามัยใส่เสื้อแจ็คก้งแจ็คเก็ต
พอเรื่องของผู้เสียหายคนนี้ถูกแชร์ออกไปปรากฏว่า
มีอีกค่ะคุณผู้ ชมค่ะมีคนมาให้ข้อมูลว่าโดนเหมือนกันเลยครับ
นี่ค่ะอีกร้านหนึ่งค่ะแล้วช่วงเวลาห่างจากคุณป้าท่านแรกที่โดนอะ
ประมาณสักยี่สิบนาทีภาพตรงนี้คือหน้าตึก
ห่างจากตลาดประตูน้ำภาพเมื่อสักครู่ประมาณห้าร้อยเมตรครับ
แต่คราวเนี้ยโดนไปเจ็ดพันกว่าบาทนะ
เลยคิดว่ามิจฉาชีพกลุ่มเดียวกันแต่เหมือนกับว่า
คุณผู้ชมลองดูที่ลูกศรสีแดงนะคะเหมือนเขาถอดหมวกครับ
ถอดแจ็คเก็ตแล้วไปก่อเหตุกับเหยื่อรายใหม่ใกล้ใกล้กัน
ก็จะเลือกสถานที่แบบนี้เป็นลักษณะของตลาดคนเยอะเยอะครับ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับผู้เสียหายที่ถูกล้วงกระเป๋าที่หน้าตึก
เขาบอกว่าเขามีอาชีพเป็นแม่ค้าออนไลน์วันเกิดเหตุไปเดินซื้อของ
มารู้ตัวอีกทีว่าโดนล้วงกระเป๋าเนี่ยนะคือตอนออกมาจากร้าน
ก็เลยไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด แต่ปัญหาคือบางร้านก็ให้ดู ครับ
บางร้านก็ไม่ค่อยจะให้ความร่วมมือสักเท่าไหร่อืม
เจอร้านที่มีน้ำใจมากให้ดูแล้วมันเห็นพฤติกรรมคนร้ายเลยนะคะ
ผู้หญิงคนนี้คือเดินตามประกบเลยอะแล้วมายืนใกล้ใกล้อาศัยจังหวะเผลอ
ล้วงเลยค่ะ คือเขาอาศัยจังหวะช่วงที่เราเผลออะค่ะ
เขาเนียนมากใช่ค่ะแล้วก็มือเบามาก พอพอเหมือนแบบว่าเขามาด้อมมองอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เดินไปที่อื่นสักพักนึงแล้วเขาก็เดินกลับมาอีก
มาอยู่ข้างหลังเราแต่ว่าตอนแรกร้านแรกยังทำไม่ได้ยังไม่ได้หยิบ
เขาไปเลือกร้านที่หยิบตอนร้านที่สองตอนที่คนเยอะเขาอาศัยจังหวะช่วงคนเยอะค่ะ
แล้วก็ไม่รู้ว่ามีทีมงานด้วยหรือเปล่าเพราะว่ามันมีคนมาบังข้างหน้า
แล้วก็ชูเสื้อขึ้นมาแบบเนี้ย มันทำให้บังกล้องวงจรปิดอะค่ะ
เลยไม่เห็นตอนที่หยิบ แต่คิดว่าตอนนั้นได้ได้กระเป๋าไปแล้ว

ใช่แต่สำหรับตัวหยงเองอะค่ะคือหยงเดินมาหกปีแล้ว
นี่คือเหมือนไม่แน่ใจนะคะเหมือนที่ผู้เสียหายบอกว่าเขาทำกันเป็นทีมหรือเปล่า
ครับ มีคนคอยดักหน้าดักหลังคอยบังหรืออะไรแบบเนี้ย
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปดูจุดที่ผู้เสียหายถูกมิจฉาชีพล้วงกระเป๋านะคะ
แถวแถวตลาดประตูน้ำซอยเพชรบุรีสิบเก้าเข้าไปในตรอกมุมแดง
มีคนโดนล้วงกระเป๋าเอาโทรศัพท์ไปหนึ่งเครื่อง
แม่ค้าอีกรายก็โชว์กระเป๋าผ้าให้ดูเลยว่าเพิ่งโดนกรีดกระเป๋ามาสดร้อนเลย
คนมันเยอะมากเลยใช่ไหมส่วน มากจะตรงนั้นตรงนั้นแหละ เดี๋ยวนะคะพี่นี่พี่โดนอย่างนี้เลยเหรอคะ ใช่ใช่ ใช่ ใช่มันกรีดแล้วมันเอามือล้วงเข้า
นี่มันก็ตระเวนไปเรื่อย ใช่ไหมหรือทำยังไงดี ใช่ค่ะ
ก็ให้คนถือกระเป๋าแล้วก็ไปเยอะเยอะอืม
ใส่หมามุ้ยไว้ข้างใน พอมันกรีดแล้วมันล้วงเข้าไปแล้ว
ใครคันอยู่แถวนั้นอะ กลัวเจ้าของกระเป๋าจะคันเองซะก่อน